ห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ ไม่แผ่วเลย อืม
เงียบเงียบหายไปนึกว่าจะไม่มีแล้ว อืม

กลางจริง กลางกรุงค่ะตรงไหนนะคะพี่เบิร์ต
ตรงสนามสุพัชลาศัยตรงนี้เป็นอาคารนิมิบุตร

ข้างหน้ามันเย็นเขาจะมีคนมาเตะบอลกัน

ใช่เลยค่ะใช่เลยคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะคะ
นี่แหละค่ะ สักประมาณกี่ชีวิตคะเนี่ยมารุมมาตุ้มกันเนี่ย
พี่ว่าเกินเกินสามสิบนะ นัดกันมาหรือยังไง
ร้อยกว่าคน โอ้โหนั่นไง
ร้อยกว่าคนเปิดฉากกันนะคะปฐุมวันกับอุเทรนถวายค่ะ
ดุเดือดเลยนะตรงนี้ลานสนามฟุตซอลหน้าอาคารนิมิตบุตรนะคะ
ภายในสนามกีฬาแห่งชาติ แขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูนะคะในคลิปเนี่ยตำรวจพยายามเข้าไประงับเหตุ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะห้ามกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มได้ค่ะ

สองคน สองคนถ้วนสองนายถ้วน
ไม่พอค่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นตำรวจสายตรวจ
กันสองนายพยายามไประงับเหตุแล้วก็ตอนแรกเนี่ยตอนไประงับเหตุเนี่ย
ประคองคนเจ็บขึ้นมานะแต่กลับถูกนักศึกษาคู่อริเนี่ย
กระชากคนเจ็บออกมาจากมือตำรวจเลย
อันนี้ต้องเห็นใจนะเพราะกำลังท่านน้อย

พยายามเล็งพยายามดึงคนเจ็บออกมา
นี่เห็นไหมคะโอ้โหตรงนี้โอ้โห
แล้วผลักตำรวจเข้าใส่แผงเหล็กอะ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดสักประมาณเกือบหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตรงนี้บริเวณลานฟุตซอลนะคะตอนนั้นเนี่ยตำรวจสนปทุมวัน
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณป้ายรถประจำทางหน้าอาคารนิมิตบุตร
แล้วก็มีกลุ่มนักศึกษาเทคโนโลยีปฐุมวันประมาณหกสิบคน
กรูออกมาจากสถาบันแล้วก็มาที่ลานกีฬาตรงนี้ล่ะค่ะ
มาเจอกับนักศึกษาอุเทรนถวายประมาณห้าสิบคน
ทั้งสองฝ่ายพอเจอกันปุ๊บอะตะโกนด่ากันก่อน

สุดท้ายกรูเข้ากันมารุมทำร้ายร่างกายกัน
ขณะนั้นตำรวจสนปทุมวันได้ไประงับเหตุตามยุทธวิธีนะคะ
ก่อนที่ คู่กรณีทั้งสองฝ่ายจะพากันแยกย้ายกันกลับไป

เบื้องต้นพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายร่างกาย

แล้วก็เร่งเอาตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนี่เจ็บแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังสามารถตรวจยึดมีดพกได้อีกหนึ่งเล่มนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ขณะที่พลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญรองเจรตำรวจ
บอกว่าท่านได้สั่งการให้เร่งตามตัวคนผิด

เพื่อแสดงให้เห็นว่าเมื่อมีคนทำความผิด
ต้องถูกลงโทษอย่างรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดนะคะ
ส่วนแนวทางแก้ไขปัญหาอาจจะต้องใช้ยุทธวิธีเดิมๆคือ
เคยทำที่เคยทำมาเมื่อหลายปีก่อน

ระดมปิดล้อมตรวจค้นทั้งสองสถาบัน

แล้วก็ต้องมีการทำข้อตกลงร่วมกัน

สถาบันใดสถาบันหนึ่งเข้ามาในเขตนี้เด็ดขาด

เออหวังว่าจะได้แล้วกันนะฮะ ค่ะ